เย็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พบศพนางสาวจริญญาช่วยพยัคฆ์หรือน้องปลาอายุ สิบแปด ปี
เสียชีวิตในลักษณะถูกไฟเผาไหม้เกรียมทั้งตัว กระดูกแขนขาหัก
และกะโหลกมีรอยร้าวมีรถจักรยานยนต์ถูกไฟเผาทั้งคัน
ทับร่างผู้ตายอยู่ตกอยู่ในป่าข้างถนน
เจ้าหน้าที่สืบจนทราบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุสุดสยองนี้
เพียงเพราะต้องการชิงทรัพย์ไปใช้จ่ายเที่ยวเตร่เท่านั้น
ฆ่าเผาเจ้าสาวห้าเดือน
นายสรายุทธคงคล้ายและนางสาวจริญญาช่วยพยัคฆ์หรือน้องปลา
เพิ่งจะแต่งงานและอยู่กินกันมาห้าเดือน
โดยฝ่ายหญิงย้ายมาอาศัยอยู่บ้านของนายสรายุทธ
ที่ตำบลช้างสายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
ระหว่างที่นายสรายุทธและน้องปลา
กำลังคุยซื้อขายน้ำยางพาราอยู่ที่ร้าน
น้องปลาบอกนายสรายุทธว่าจะกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้านก่อน
และก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้านไป
ระหว่างนั้นนายฤทธิ์เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง
เห็นว่าน้องปลาขี่รถออกไปคนเดียว
จึงตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังน้องปลาไป
จนกระทั่งถึงบริเวณถนนข้างป่าละเมาะ
บ้านศรีควรทอง บ้านควนราชา
ก็ได้ทำการเรียกน้องปลาให้จอดรถ
และทำทีจะเข้าไปถามอะไรบางอย่าง

นายฤทธิ์ก็เข้าไปบีบคอน้องปลาทันที

ก็ได้ข่วนนายฤทธิ์หลายต่อหลายครั้ง
นายฤทธิ์ก็ยิ่งบีบคอหนักขึ้น
จนน้องปลาขาดใจตายคามือ
จากนั้นขโมยทรัพย์สินและหลบหนีกลับบ้าน
กระทั่งช่วงห้าทุ่มเศษคืนวันเดียวกัน
นายฤทธิ์ได้ย้อนกลับมายังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ได้ใช้น้ำมันราดจุดไฟเผาศพน้องปลา
พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์เพื่ออำพรางคดี
ด้านนายสรายุทธสามีของน้องปลา

แต่ก็ไม่มีใครติดต่อได้เช่นกัน
ทั้งหมดจึงช่วยกันตามหาน้องปลา

ในตัวนายสรายุทธผู้เป็นสามี

ญาติน้องปลาเข้าแจ้งความคนหาย
กับตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์
จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม

จึงได้ทำการแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็พบว่าเป็นน้องปลา

ก็เชื่อว่านี่ต้องเป็นฝีมือนายสรายุทธ

ตำรวจจึงได้ไปสอบปากคำจากนายสรายุทธ ผมก็ต้องพิสูจน์ให้
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สอง
ชุดสืบสวนตรวจสอบภาพและเส้นทางของน้องปลา
จากกล้องวงจรปิดตามคำให้การของนายสรายุทธ
ทำให้ตำรวจพบผู้ต้องสงสัย
ก็คือนายพีรพลหรือนายฤทธิ์
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านจากภาพกล้องวงจรปิด
เห็นชัดว่านายพีรพลขี่รถจักรยานยนต์มาในเส้นทางเดียวกันกับน้องปลา
และระยะเวลาใกล้เคียงกันมากที่สุด
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านของนายฤทธิ์
พบว่านายฤทธิ์มีรอยแผลขีดข่วนเต็มตัว
แต่นายฤทธิ์อ้างว่านี่เป็นแผลจากโดนกิ่งไม้ข่วน
จากการไล่จับตะกรวดในป่ายาง
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจจุดที่นายฤทธิ์อ้าง
พบเป็นป่ายางพาราต้นสูงใหญ่
ไม่พบพื้นที่ที่จะทำให้เกิดรอยดังกล่าวได้
และเมื่อตรวจสอบรถจักรยานยนต์และชุดที่สวมใส่
ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สอง
ก็พบว่าใกล้เคียงกับภาพในกล้องวงจรปิด

และขอศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหมายจับนายฤทธิ์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์ และซ่อนเร้นอำพรางศพ
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

เขาก็เปลี่ยนใจรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง

เพราะหวังจะชิงสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

เพื่อไปขายนำเงินมาใช้จ่ายเที่ยวเตร่

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
และต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนกว่าหนึ่งร้อยนาย

เนื่องจากเกรงว่าชาวบ้านจะลุกฮือ
เข้ารุมประชาทัณฑ์ด้วยความโกรธแค้น
ที่ก่อเหตุฆ่าคนในหมู่บ้านเดียวกันอย่างโหดเหี้ยม
คดีนี้นายฤทธิ์ถูกตัดสินในสามข้อหาหนัก
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นทำลายศพ
ซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ด้านพ่อของนายฤทธิ์ที่ได้รู้ท่าแท้ของลูกชาย
ก็ได้แต่ร้องไห้เข่าทรุดกับพื้น
หัวใจสลายและทำได้เพียง
ปล่อยให้ลูกถูกดำเนินการตามกฎหมายต่อไป